หลังทำไมมาดูห่างหายไปรูปคู่ก็ไม่ค่อยลงคอนเทนต์คู่กันก็ไม่ค่อยมี
เปล่าแล้วก่อนหน้านี้น้องเบสเขาออกมาแก้ข่าวแล้วนะบอกว่ายังรักกันดีค่ะ
ส่วนเรื่องประเด็นต่างที่บอกว่าหายเงียบไปนี่นะ
อะให้ไปถามพี่ตรงดีกว่าให้มันเคลียร์ไปเลยดีกว่านะ

ไปเจอตรงรอบนี้ตรงน้องเขาว่ามาอย่างนี้

ตรงก็เคลียร์ชัดมาเลยบอกว่าที่รูปคู่ไม่มีเนี่ย
ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยว่ารักหายรักจาง

แล้วก็ไอ้ที่หลายคนโยงไปบอกอุ๊ยต้นสังกัดเขาสั่งให้เผาความหวานหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะยืนยันเลยว่าทั้งตัวตรงเองแล้วก็น้องเบสเองเนี่ย
เข้าใจกันดีนะคะแล้วก็รักกันมากเหมือนเดิม
อยากจะจับมือผู้หญิงคนนี้ไปตลอดชีวิตค่ะ
คือถามว่าความรักมีไหมมันก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่า
แต่ว่าณตอนนี้คือผมก็ต้องทำงานไปด้วย

ก็ต้องมีการปรับจูนเข้าหากันนี่เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ
สุดท้ายแล้วผมก็อยากจับมือกับน้องไปด้วยกันสองคน
ถามว่าข้างนอกข้างนอกเขาเป็นกำลังใจให้
เราขอบคุณเขาเราขอบคุณครับเราดีใจมาก
แต่ว่าอะไรที่มันไม่ดีมันจะส่งผลต่อความรู้สึกเราเนอะ
ขอแค่เพียงเราสองคนรับรู้กันว่าอยู่ข้างกัน
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่าเท่านั้นเนี่ยก็เพียงพอแล้ว

น่ารักเขายังชัดเจนกันอยู่ถึงว่าจะไม่ได้มาลงรูปอวดใครอะไรก็แล้ว

นี่ไงมันเป็นความรักที่แบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นโตขึ้น